และหลังจากที่ประชาชนได้ไปร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท้องสนามหลวงจำนวนมาก
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาหลายท่านรอชมภาพยนตร์เพลงชุดนี้อยู่นะครับ
ซึ่งตอนนี้มีภาพยนตร์เพลงสันเสริญพระบรมีออกมาหลายเวอร์ชัน
เวอร์ชันก็อาจจะมีภาพที่เกิดขึ้นที่ท้องสนามหลวงในวันจัดกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับคุณหญิงแมงมุมธิดาของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ก็ได้ชี้แจงถึงกรณีภาพยนตร์เพลงที่ออกมา บอกว่ายังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนั้นเป็นผู้จัดทำครับ
จากกรณีผู้ใช้สังคมออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอประชาชนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท้องสนามหลวง
โดยผู้ส่งต่อบางรายได้อ้างว่าเป็นภาพยนตร์เพลงที่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือท่านมุ้ยผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง
ภูมิพลอดุญเดชได้ทำการตัดต่อเสร็จสิ้น

ล่าสุดหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคล
หรือว่าคุณหญิงแมงมุมธิดาของท่านมุ้ยนะครับ

ภาพยนตร์เพลงสันเสริญพระบารมี

ทุกคนมีสิทธิ์ในฐานะประชาชนคนไทย

ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำเสียงและตัดต่อ
เนื่องจากมีฟุตเทจจำนวนมาก
และมีเทคนิคการถ่ายทำหลายรูปแบบ

พยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะทราบดีว่าทุกคนอยากจะรับชมโดยเร็ว
โดยหวังว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเสร็จสิ้นครับ
วิธีการถ่ายหลายๆแบบอะค่ะก็มา view footage ก็

พี่หญิงนุ้ย ค่ะที่ออฟฟิศก็แล้วก็วิ่งไปทำ

ที่คนอื่นออกมาทำก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าทุกคน

ของ ประชาชนไทย

ก็ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ผิดอะไรแค่ไม่ใช่ทางเป็นเวอร์ชันของทางเราเท่านั้นเอง
ก็ได้ตกลงกับทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็จะส่งทั้งวิดีโอเบื้องหลังนะคะ ภาพนิ่ง แล้วก็ตัว ที่ตัด

ไม่ได้ถามก็ดูแหละก็ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ได้

แชร์มาเราก็เปิดดู ความรู้สึกของเราตอนที่

คือดูเวอร์ชันของเพลงก็ขนลุกเพราะว่ามันเป็น
มันเป็นภาพประชาชนที่มารวมรวมกันนะคะ เห็น
ความสามัคคีเห็นความจงรักภักดีเห็น
ความอาลัยที่เรามีแต่ ต่อ โอเค

ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน
สิ่งที่เห็นเหมือนกันก็คือความรักความจงรักภักดีที่คนไทยมีแต่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือเราไม่ได้ไป ว่าภาพพวกนั้นออกมาได้ยังไง
เราไม่มีเวลาที่จะไปนั่ง เสาะหาหรือไปถามไถ่ว่าเป็นของใครอะนะคะแต่ทางทีมงานเราไม่น่าจะใช่เพราะเราได้คุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เอา footage ของเราทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวทีหลังใครจะไปเผยแพร่ก็ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะ ทีนี้ตอนนี้คือยืนยันว่าภาพที่เราได้เห็นตอนณณปัจจุบันนี้ไม่ได้ภาพมาจาก footage ของทีม ไม่ใช่
ส่วนภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท่านมุ้ยเป็นผู้ดูแลการผลิตนั้นนะครับ
คุณหญิงแมงมุมกล่าวว่ายังไม่ทราบว่าจะออกมาทั้งหมดกี่เวอร์ชัน
เพราะว่าตอนนี้มีฟุตภาพหรือว่ามีภาพจำนวนมาก

ท้ายสุดคุณหญิงแมงมุมได้กล่าวถึงประชาชนนะครับ
โดยขอบคุณประชาชนทั้งที่ท้องสนามหลวง

เพราะงานนี้แสดงให้เห็นว่าคนไทย
มีความรักมีความสามัคคี
ซึ่งจะเป็นพลังที่จะพาประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงต่อไปครับ